ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นภัยที่โอ้โหใกล้ตัวจริง
เห็นแล้วก็น่ากลัวนะฮะเรื่องราวนะครับ
เราก็เลยไปตามมานะครับเพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยใช้มีดไล่ฟันผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเขาเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเขาไปกับแฟนสาว
แล้วชิงเอากระเป๋ากับโทรศัพท์มือถือไปนะครับเจ็บหนักนะครับ
เส้นเอ็นแขนนี่ขาดเลยนะฮะโอ้โห
คือโลกออนไลน์เนี่ยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กออกมาแชร์ภาพ
ของผู้ชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดนะครับ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างๆเตียงคนไข้นะคนเจ็บเนี่ย ระบุข้อความบอกว่าไม่มีปัญญาหากินผู้หญิงมันยังจะฟัน ที่เอากระเป๋าโทรศัพท์และตังค์ไม่กี่บาทน้องผู้ชาย
กระดูกแขนหักเอ็นขาดน้องผู้หญิงโดนฟันหลัง

ระวังอันตรายด้วยค่ะโดนมาหลายคน
ได้เลยค่ะอืมประชาอุทิศเก้าสิบนะฮะ
ใครอยู่แถวนั้นบอกหน่อยว่าพื้นที่ย่านนั้น
เป็นยังไงมันเปลี่ยวมากไหมอะไรยังไงนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ
ผู้ที่อยู่ในภาพทั้งสองคนที่ถูกทำร้าย
แล้วก็ถูกชิงทรัพย์ผู้ชายชื่อ
นายอภิษฎอายุสิบเก้าปีนะครับ อาชีพ
เขาคือช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลถูกฟันเข้าที่
แขนขวาจนเส้นเอ็นแขนขาด ส่วนแฟนสาว
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันชื่อนางสาวสุกัญญา
อายุยี่สิบปีซึ่งเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเรา
ฟังนี่ฮะคุณสุดปรีดามหายศ
ไปคุยด้วยนะครับ นางสาวสุกัญญา
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกอังคารที่สิบเจ็ด
กันยายนเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับคืนนั้น เธอกับแฟนก็คือนายอภิษฎ
เสร็จจากการซ่อมรถจักรยานยนต์กำลังเดินทางกลับบ้าน
ใช้ถนนเส้นประชาอุทิศเก้าสิบนี่ฮะ พอมาถึงซอยที่จะเลี้ยวเข้าบ้าน
เป็นซอยส่วนบุคคลด้วยนะสังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ตามมา
แต่ยังไม่ได้เอกใจอะไร เมื่อกำลังเลี้ยวเข้าซอย
เลี้ยวมาสักพักหนึ่งทำของตกครับค่ะก็เลยต้องวนรถกลับเพื่อไปเก็บของ
หลังจากเก็บของเสร็จปรากฏว่า คนร้ายสองคนเนี่ยที่มันขี่จักรยานยนต์มา
เข้าซอยไปแล้วทำของตกอ่ากลับมาเก็บของสองคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา
เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสวมหมวกกันน็อกเต็มใบจอดรถลงมานะฮะ
แล้วก็ใช้มีดขู่มาที่ ตัวผู้หญิงกับผู้ชาย พร้อมกับบอกว่าให้ส่งโทรศัพท์มือถือมา
แต่ว่าตอนแรกเนี่ย อภิษฎกับ สุกัญญาเขาไม่ส่ง เขาไม่ส่งให้นะครับ
ก็เลยหยิบขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวจนมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น
ปรากฏว่าคนร้ายมันใช้มีดฟันเข้ามาที่แขนของนายพิสิทธิ์ฟันมาครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ใช้สันมีด ฟันเข้ามาสามครั้งแต่โชคดีไม่ได้เจ็บอะไรมาก
เพราะว่าที่โดนเข้าไปเนี่ยมันเป็นด้านสันมีดพอดีค่ะนะ
ผู้หญิงที่เขาถืออยู่ไป แล้วก็ขี่จักรยานยนต์พากันหลบหนีไป
นี่ฮะโอ้โห น่ากลัวมาก
ดูสิฮะหลังเกิดเหตุผู้เสียหายทั้งสองคนนะฮะ
เขาก็วิ่งกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือคนที่บ้าน
เพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้วแล้วพ่อก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เขาก็ไล่ฟัน อีกคนก็ไปหา แฟนหนูอีกคน
แฟนหนูอีกคนนึงก็มาหาหนูอะค่ะ เขาก็เอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็บอกว่าหนูไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาฟันที่หลังหนู
พอได้กระเป๋าปุ๊บเหมือนแฟนหนูก็รีบเรียกแบบว่าให้ไปเรียกพ่อให้หน่อย
มันฟันแขนจะขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้กระเป๋าหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็วิ่งหนีไปเลยมันก็มีไฟจากโรงงานแต่มันไกลมากแต่คือก็ไม่สว่างอะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือทางเข้าบ้านมันก็จะแบบ มืดเพราะเป็นซอยส่วนตัวเขาก็ยังไม่ได้ติดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งคนนะคะที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุดปรีดามหายศไปพูดคุยด้วยก็คือ
นายชัยพรอายุสี่สิบแปดปีเป็นพ่อของคนที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยพาไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านไปสักเท่าไหร่
สักประมาณสองร้อยเมตร ตามถนนคุณผู้ชมมีคราบเลือดหยดเป็นทางยาวเรื่อยไปจนกระทั่งถึงบ้านเลยค่ะ
นายชัยพรเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุตนเองเนี่ยนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนโวยวายเหมือนลักษณะคนทะเลาะกัน
ตอนนั้นก็ไม่ได้นึกอะไรนึกแค่ว่าน่าจะเป็นคนงานก่อสร้าง
โกนร้องขอความช่วยเหลือตัดสินใจตนเองเนี่ยวิ่งออกมาดูเลย
เห็นสภาพลูกคือบาดเจ็บตอนนั้นอาการสาหัสเหมือนกันนะคะ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ พอเราออกไป ได้ลูกชายเนี่ยมันวิ่งหนีเข้ามามันร้องให้
พ่อช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วเราก็เลยออกไปแล้วมันก็วิ่งกลับเข้ามาบ้านแล้วก็ ลูกชายมันก็โดดขึ้นรถให้พาไปส่งโรงพยาบาล บอก ตอน ลูกชายวิ่งมามีอาการยังไงไหมครับ วิ่งแบบเหนื่อยมาแล้วก็ ตะโกนว่าพ่อหนูแขนขาดแล้วหนูแขนขาดแล้วเอาหนูไปส่งโรงพยาบาลหน่อย ก็มือมันขยับไม่ได้ไง ทำไมตะโกนอย่างนั้นนะครับ ไอตอนที่ลูกชายวิ่งมาขอความช่วยเหลือตอนนั้น พ่อเห็นเห็นลูกสภาพไง
เลือดเต็มแขนเลยครับ

ดมาตามทางเลยแล้ววิ่งมากระโดดขึ้นรถ
พอเอาหนูส่งโรงพยาบาลทีแขนหนูขาดแขนหนูขาด

แฟนเขาโดนฟันสามที่แต่รู้สึกว่าเหมือนจะโดนฟันด้วยสันมีด
คือว่าฟันที่หัวไหล่เป็นรอยช้ำแล้วก็ด้านหลัง
แล้วก็ขาเป็นถากๆนิดนึง

อาการของนายอภิษฎนะครับที่ถูกคนร้ายฟันเข้าที่แขน
คุณหมอบอกว่าเส้นเอ็นเนี่ยขาดยี่สิบกว่าเส้น

ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าเรื่องของการกลับมาใช้แขนได้ตามปกติ
คุณหมอบอกว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ

นายพิสิทธิ์บอกว่าคนร้ายหรือว่าผู้ต้องสงสัย
โดนทำร้ายอีกไม่กี่วันต่อมา
มีคนในพื้นที่ที่รู้จักกันก็โดนจี้ชิงทรัพย์ซ้ำอีก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาสอบปากคำผู้บาดเจ็บไปแล้วนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนั้นตำรวจสพสาขลานะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนกำลังติดตามอย่างเต็มที่เลยสำหรับคนร้ายนะครับ
แต่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรต่างพวกนี้ก่อนนะครับ
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นซอยเปลี่ยวแล้วก็ไม่มีแสงสว่างด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
แต่ก็ฝากเตือนประชาชนว่าเวลาค่ำคืนเนี่ยเส้นทางเปลี่ยวอาจจะต้องระวังตัวกันหน่อย